ส่วนทางด้านพี่หนึ่งจักรวาลค่ะก็ได้โพสต์ภาพเดินทางไปทำบุญกับครอบครัวค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยพี่หนึ่งได้โพสต์ภาพขณะที่ไหว้อยู่เนี่ยเหมือนขอพรที่ถ้ำนาคา
นะคุณผู้ชมพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าจะสุขหรือทุกข์ก็อยู่ที่ตัวเรากำหนดค่ะ
ชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจพี่หนึ่งเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็บอกว่าให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนแล้วก็ให้พี่ผ่านให้ได้
หลังจากนี้ก็ขอให้มีแต่เรื่องดีเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะนะคะก็เป็นว่าจบแล้วนะคะดราม่านะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะมันก็เป็นข้อคิดเตือนใจสำหรับหลายครอบครัว
แล้วก็นั่นแหละค่ะอย่างที่หลายคนออกมาเตือนก็คือชาวเน็ต
คือเวลาคอมเมนต์อะไรเนาะมันก็คือถ้ารุนแรงไปมันก็จะมีเรื่องฟ้องร้องเข้ามาอีกนะ
คือเตือนกันได้กล่าวกันได้แต่อย่าไปแบบติเตียนแล้วพาดพิงถึงคนนู้นคนนี้อันนี้จะเยอะไป
นะคะก็ระมัดระวังมีสตินิดนึงเนาะในการคอมเมนต์นะคะ